ยังต้องอยู่กับเรื่องตำรวจต่อ
เมื่อวานเนี่ยขีดเส้นใต้ ไปว่า
ถึงเวลาแล้วที่อยากให้นายกให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาในวงการตำรวจ
เหมือนกับการให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาอื่นๆของประเทศ
เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันเป็นเรื่องที่เน่าเหม็นเฉาโชว์
คนที่ติดตามรายการนี้
ที่ดูในโลกออนไลน์ผมดูคอมเมนต์แล้วเนี่ย
เขาสนับสนุนเยอะเลยครับ
ที่จะให้นายก เอาจริงเอาจัง กับการแก้ปัญหาตำรวจ

ประชาชนเนี่ยมีความเห็นมาตั้งนานแล้ว
ว่าอยากให้มีการแก้ไขปัญหา

มีมาตั้งแต่ก่อนการยึดอำนาจ
มีมาตั้งแต่คอสชจะเข้ามาแล้ว
คอสชเข้ามาก็ใช้ระยะเวลาหลายปี
เพื่อวางกรอบวางแนวทางว่าจะปฏิรูปตำรวจกันยังไง
แล้วก็เอากรอบเอาแนวทางนั่นแหละ
ทำออกมาเป็นพระราชบัญญัติหรือเป็นกฎหมาย

แต่ว่าเอาเข้าไปไปมามาแล้วพอไปส่องดู
พรบตำรวจที่ออกมา

ถ้าเปรียบยารักษาคนไข้กินแล้วไม่หาย

จุดสำคัญสำคัญที่ควรจะแตะก็ไม่แตะ
โรคที่จำเป็นต้องรักษา คือต้นตอที่มาจากการซื้อขายตำแหน่ง ในการโยกย้ายตำรวจ
นี่พูดกันมานานแล้ว การซื้อขายตำแหน่งนำไปสู่การหาเงินการส่งสวยส่งนาย
ต้นตอมันอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องอธิบาย ซ้ำๆซากๆว่า มันเป็นยังไง
แต่สังคมคนไทยก็รู้กันอยู่ ว่าถ้าผู้กำกับ ผู้บังคับการผู้บัญชาการ ได้ตำแหน่งมาด้วยการเสียเงินซื้อตำแหน่ง
หรือเสียเงินส่งนาย พอได้เป็นแล้วเนี่ยเขาก็ต้องถอนทุน ถอนทุนอย่างเดียวไม่พอก็บวกกำไร
แล้วผลมันก็เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ มันก็เป็นที่มาว่า สิ่งผิดกฎหมายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ที่ปราบแก้ไขไม่ได้เนี่ย ก็เพราะว่า ตำรวจมองข้ามและละเลยทำไมมองข้ามและละเลย
ก็เพราะว่าไปเอาเงินเข้ามา ตำรวจเนี่ยเวลาจะซื้อตำแหน่ง จะไปเอาเงินจากไหนล่ะ
ถ้าไม่เอาเงินจากสถานบริการ ไม่เอาเงินจากธุรกิจที่เป็นสีเทาหมิ่นเหม่กฎหมายทั้งหลายทั้งปวง ก็ได้เงินจากพวกนี้
แล้วพอไปเอาเงินจากเขามา แล้วจะไปปราบไปปรามไปจับเขาได้ยังไง มันก็วนกันอย่างนี้
ความเลวร้ายความเสื่อมทรามในสังคม ก็เพราะว่าการบังคับใช้กฎหมาย มันใช้ไม่ได้
ธุรกิจสิ่งผิดกฎหมายธุรกิจสิ่งผิดกฎหมายเรื่องราวที่ทำให้เยาวชนเสียหายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันเริ่มต้นตอมาจากตรงนี้ครับ
ก็เพราะว่าตำรวจหาเงินจึงเป็นที่มาว่า จมปลักอยู่การรับสวย สารพัดสารพัน ก็เพราะต้องหาเงินส่งสวยส่งนาย ก็อย่างที่ว่านี้
ตำรวจที่ไม่ทำอย่างนั้น ก็ทำงานก้มหน้าก้มตาทำงานงกงกกันไป ถึงเวลาขึ้นมาก็ สู้คนที่
มีเงินไปซื้อขายตำแหน่งไม่ได้เขาก็เจ็บปวดเขาก็ขมคืน
ตำรวจเหล่านี้ก็ทำงานไปวันๆเพราะสภาพจิตใจมันขมขื่น
ผมก็เข้าใจ ว่าปัญหานี้ไม่ใช่ง่าย ที่มันแก้ไม่ได้ก็เพราะว่า
ปากว่าตาขยิบกัน ใครขึ้นมาเป็นผู้นำหน่วยตำรวจมาเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ข้อหนึ่งเวลาให้สัมภาษณ์ก็คือว่าจะเข้ามาแก้ปัญหา
เรื่องการซื้อขายตำแหน่ง เรื่องการส่งสวย เรื่องการที่ตำรวจ
คุ้มครองสิ่งผิดกฎหมาย ก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องแบบนี้ทั้ง
นั้น แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ตอนแถลงออกมาก็ดูดีแต่
อยู่ไปอยู่ไปสักพักหนึ่งมันก็เหมือนเดิมครับอีรอบเดิม

พอแถลงออกมาทีนึง ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาก็เอามือ
ปิดปากหัวล็อกคิกคิกเขาขำกัน เพราะเขาได้ยินมาแล้วหลาย
รอบแต่มันทำไม่ได้ อันที่สอง
นอกจากปากว่าตาขยิบแล้วอันที่สองก็สำคัญ มันแก้ไม่ได้
เพราะว่าการซื้อขายตำแหน่งมันสมยอมกัน คนที่จ่ายเงินพร้อม
ที่จะจ่ายเงินพร้อมจะหาเงินมาจ่ายเพื่อแลกกับการได้ขึ้น

เขาจะไปทำให้เราเห็นหลักฐานได้ยังไง หลักฐานการซื้อขาย
ตำแหน่งไม่มีหรอกครับ แล้วบ้านเราเนี่ยถ้าไม่มีหลักฐาน ไป
ลงโทษเขาไม่ได้เพราะเราต้องมีประจักษ์พยานเราต้องมีหลัก
ฐานซึ่งไม่มี หาไม่ได้ ไม่เหมือนบางประเทศนี่ครับ ประเทศจีนเนี่ย
แค่เชื่อได้ว่าแค่สงสัยได้ว่าแค่มีข้าว เขาก็เอาเข้าคุก
เข้าตารางหลายล้านคนนะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ของเรา ต้องรอ
หลักฐานแล้วมันจะหาหลักฐานมาจากไหน เว้นแต่ว่ามันมีบาง
ปี คนที่จ่ายเงินมัดจำแล้วคนที่จ่ายไปครึ่งหนึ่งแล้วหรือ
คนที่จ่ายเงินก่อนแล้ว พอถึงเวลาเอ้า ไม่ได้ตำแหน่งที่ควรจะ
ได้ที่ตกลงกัน เขาก็โวย แล้วก็จะเป็นข่าววูบวาบวูบวาบ
อยู่พักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวข่าวก็หายไปก็เป็นมาอย่างนี้ ฉะนั้น
นี่คือเหตุผลหลัก ที่แก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ แล้วทำให้ตำรวจ
จมปรักอยู่กับผลประโยชน์ ตำรวจต้องเก็บสวย
แล้วพอไปเก็บสวยก็แก้ปัญหาผิดกฎหมายไม่ได้
แล้วพอแก้ปัญหาผิดกฎหมายไม่ได้ปัญหาที่ว่านั้นก็เกิดขึ้น
เป็นโทษเป็นพิษเป็นภัยกับสังคมทั้งนั้น
วงการตำรวจก็เน่าเหม็นอยู่อย่างนี้
ทั้งหมดเนี่ย รู้ครับว่าแก้ยาก
แต่อยากให้นายกมีท่าทีที่แสดงออกมาว่า
นายกอยากจะแก้ปัญหานี้
นายกอยากจะทำอยากแก้ปัญหานี้เหมือนกับที่นายกอยากจะแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจโน่นนี่นั่น
เหมือนกับนายกที่อยากแก้ปัญหา เรื่องของประเทศเรื่องโน่นนี่นั่น
เอาเรื่องตำรวจมาอีกสักเรื่องหนึ่งเถิดนายก
แสดงท่าทีให้ชัดเจนออกมา ว่า
นายกมีท่าทีที่จะแก้
แล้วพอมีท่าทีที่จะแก้เนี่ย
ทุกอย่างมันจะค่อยๆ เกิดขึ้นแล้วเป็นไปได้ขอให้มีท่าทีก่อน
ขอให้แสดงท่าทีก่อนขอให้แสดงความตั้งใจก่อน
นายกมาจากภาคธุรกิจ ผมว่านายกก็รู้ปัญหาเยอะ เรื่องของวงการตำรวจ
เมื่อวานนี้คุณรังสิมันโรม
อภิปรายในสภาว่านายกต้องใช้ความกล้าหาญ

ถ้าไม่ใช้ความกล้าหารเนี่ยมันแก้ไม่ได้
เพราะการไปแก้เรื่องการซื้อขายตำแหน่งมันเหมือนกับไปแห่รังต่อรังแตน
เดี๋ยวมันก็ลุมทำร้ายเอา
ฉะนั้น นายก จะต้องแสดงท่าทีจริงจังแล้วแก้ปัญหา
แล้วก็ใช้ความกล้าหาร
นายกมีที่ปรึกษาตั้งหลายคนนี่ครับ
ลองตั้งคนที่เหมาะสม คนที่เอาจริงเอาจังเนี่ย
มาเกาะติดเรื่องปัญหาในวงการตำรวจแล้วทำงานแทนนายก
ทำงานแทนนายกมีข้อมูลป้อนให้นายกเสนอนายกว่าถ้าจะแก้กันจริงๆต้องเป็นยังไง
เพราะว่าอย่างที่บอกที่พยายามแก้กันอยู่มันแก้ไม่สำเร็จ
การโยกย้ายแต่งตั้งเนี่ยอุตส่าห์เขียนเอาไว้ว่า
เพื่อป้องกันไม่ให้ซื้อขายตำแหน่งไม่ให้วิ่งเต้นกันให้เอาอาวุโสเป็นหลัก

เพราะมันยังมีการเปิดช่องให้ดูเรื่องอื่นดูเรื่องความเหมาะสม
ดูเรื่องความรู้ความสามารถมาประกอบ
สุดท้ายก็ไปแหกช่อง คนที่อาวุโสน้อยก็ได้ข้ามหัวมาเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ก็ตั้งเยอะแยะ
นี่ ก็แปลว่ามันเกาไม่ถูกที่คัน
เอาล่ะ ก็ปิดท้ายสุดสัปดาห์นี้ด้วยเรื่องของตำรวจ
อยากเห็นนายกมีท่าทีที่จะแก้ปัญหาในวงการตำรวจอย่างจริงจังครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ